ที่ชนบุรีมีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่มีงานไม่มีเงินแต่เขามีทอง
ก็เลยเอาแหวนทองไปจำนำครับนะฮะร้านทองตีให้ห้าพัน
เขาไม่พอใจบอกว่าร้านทองตีราคาให้น้อยเกินไป
เอาค้อนเนี่ยพยายามทุบตู้ทองให้มันแตกแล้วหลบหนีไป
มีคำถามว่าถ้าคุณจะไปจำนำคุณจะพกค้อนไปทำไม
เขาก็เลยคิดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเอาปลาเล็กมาตกปลาใหญ่มากกว่า
คือหวังวางแผนจะมาขโมยทองแหละแต่ทำไม่สำเร็จ นะฮะแล้วก็หลบหนีไปแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านทองแม่วันนี้สิบเอ็ดอยู่ที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ดูพฤติกรรมฮะกล้องวงจรปิดเห็นแล้วผู้ชายคนนี้เดินเข้ามา
อันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหน้าร้าน
เอาแหวนทองให้พนักงานแล้วบอกว่าเอามาจำนำครับ
พนักงานก็เอามาส่องดูเนื้อทองก็สมบูรณ์ดีก็ตีราคาให้ ห้าพันห้าร้อย บาท
พนักงานก็เอาทองไปแล้วกำลังจะเดินไปเอาเงินไปให้เขา
ระหว่างรอรับเงินปรากฏว่าผู้ชายคนนี้คว้าค้อนออกมาจากกระเป๋าสะพาย
ไปที่ตู้กระจกใส่ทองแล้วหลบหนีไป
พนักงานบอกว่าลูกค้าไม่พอใจที่ตีราคาให้น้อยแค่ ห้าพันห้าร้อย
ก่อนทุบกระจกโวยวายเสียงดังแล้วก็ทุบไปหกครั้งแต่กระจกไม่แตก
เพราะมันเป็นตู้แบบนิรภัยคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุนะฮะก็แจ้งความครับตำรวจเข้าไปเก็บหลักฐานแล้วตั้งข้อสงสัยว่า
แต่น่าจะเป็นแผนเอาปลาเล็กมาตกปลาใหญ่มากกว่า
คุณผู้ชมดูให้ดีฮะคนร้ายเขายืนรอเงินอยู่เนี่ย
มือขวาของคนร้ายจับอยู่ที่กระเป๋าสะพายเหมือนพกอะไรมา

ในภาพเมื่อสักครู่จะเห็นเนี่ยฮะ หันลีหันขวาไปมาสักพัก
เอาค้อนออกมาจากกระเป๋าแล้วทุบแต่ตู้ไม่แตกก็เลยวิ่ง
เขายังไม่ได้เงินห้าพันไปเลยนะครับ แล้วแหวนทองก็ส่งไปให้กับพนักงานแล้ว
แล้วเขาจะทุบตู้ทำไม มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ
ถ้ามาจำนำทองคุณจะพกค้อนมาทำไมล่ะ
คุณน่าจะวางแผนก่อเหตุชิงทองมากกว่าแต่ด้านตู้มันไม่แตกครับคุณผู้ชม
ก็เลยหลบหนีไปแต่สิ่งที่ทางร้านได้ไว้คือชื่อของคนร้าย
ที่เอามาจำนำคือสมชายยิ้มแย้มกับทองที่เขาฝากไว้
ตอนนี้กำลังตรวจสอบว่าสมชายยิ้มแย้มมีตัวตนจริงหรือไม่
แล้วก็แกะขออภัยสมชายยิ้มงามใช่ไหมอ๋อแล้วจะแกะรอย
เอาคนร้ายคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ไม่รู้ว่าสมชายยิ้มงามเป็นคนในภาพหรือเป็นชื่อของคนอื่นที่แอบอ้างมานะครับ